งานอีเวนต์ค่ะ ที่ที่ต่างจังหวัด อืม

เขาเป็น staff ตอนนั้นเขาเป็น staff

จริงฉันว่าฉันห่างจากไอ้ตัวที่บ้านฉันแล้วนะ

คุณตุ๊กตุ๋นนี่สมาคมนิยมเด็กเลยนะเนี่ย
ขอบคุณค่ะอาจารย์
แต่ว่าคือจริง ๆ แล้วตุ่นก่อนหน้านี้

ก็เหมือนเป็นเพื่อนกันมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันก็จะเป็นชีวิตที่เป็นอีกแบบหนึ่ง
แต่ส่วนตรงนี้เนี่ยคือเราไม่ได้คิด

คือหลายคนชอบถามตุ่นว่าแบบทำไม
ทำไมถึงคบคนที่แบบเด็กกว่ามาก

เอิญไปเจอค่ะตอนแรกก็ไม่ได้มาถามว่า
เขาอายุเท่าไหร่หรือเราอายุเท่าไหร่
แต่เราก็มองแค่ว่ามันก็คบกันได้
แล้วกับอดีตสามีคน นี้ที่ เราเจอกันครั้งแรกในหน้าที่การงานชอบกันเลยไหม อืม ค่ะ ก็เอ่อความสัมพันธ์ มันก็มันก็ ค่อยๆเหมือนก็คุยกัน ความสัมพันธ์มันเกิด ขึ้นได้อย่างไรค่อยๆคืบคืบ คลานเสน่หา เสน่หา
ค่ะแล้วก็เหมือนก็เอ่อค่อยๆพอกลับมาต่างคนต่างกลับมากรุงเทพมันก็ค่อยๆพัฒนาความ สัมพันธ์ มา เรื่อยมา ความสัมพันธ์กัน ขึ้น เขามีอะไรพิเศษที่ทำให้เรารู้สึกไว้วางใจ ก่อนที่เราจะตัดสินใจอยู่ร่วมกัน คือเขาเป็นคน ทำงาน

แต่จริงแล้วมันมีคลื่นหนึ่งแน่นอนเลย

แล้วมันไม่มีคำตอบหรอกวันนั้นวันนั้นถ้าเกิดไปพูดอย่างนี้
วันนี้มันมีคำตอบแล้วไง เพราะเขาเป็นคนบอกเองอันนั้นแหละคือเคมี
วันนี้ผู้ชายพูดเองว่าหมดรัก สิ่งนี้มันจะไม่หมดถ้ามันเกิดจากความเข้าใจ
การรู้ทุกข์รู้สุขร่วมทุกข์ร่วมสุข
มันจะหมดรักยากที่สุด
แต่ถ้าเกิดเสน่หาเมื่อไหร่ในกายชายและหญิง
วันหนึ่งจะหมดไปลดไปเป็นลำดับ
ดาวสุกเป็นนิดดาวคู่ครองเป็นนิด
มันเป็นดาวที่มีตำแหน่งกำลังอ่อนที่สุด
ความสัมพันธ์ในเชิงเยื่อใหญ่
แล้วที่สำคัญคือมันยังจะท้อนภาพในความเป็นไปว่า
ดาวพันธุคือครอบครัวเขาก็เป็นมุมที่
ราหูไปอยู่ในเรือนของศัตรูเป็นคู่แตกแยกแปลว่า
เขามีหน่อเนื้อเชื้อแห่งความแตกแยกมาตั้งแต่ชั้นพ่อแม่
คือพ่อแม่ถ้าไม่เลิกกันเขาก็ต้องห่างกันไม่มีเวลาให้กัน
พอมาถึงชั้นตุ๊กตุ๋นเนี่ยก็มีสภาพที่ไม่ไกลกัน
มันมีสภาพที่แตกแยกดังนั้นเนี่ยมันจะชี้ชัดอีกอย่างหนึ่ง

ลายมือเนี่ยมันมีเส้นชีวิตกับเส้นสมองต้องแยกออกจากกัน
ปกติคนทั่วไปจะอยู่ติดกัน อันนี้ติดกันเห็นไหมนี่ติดกัน
เนี่ย แยกออกจากกัน ลองดูสิลองให้คนเขาดูสิ
เนี่ยเส้นนี้กับเส้นนี้แยกออกจากกัน
ปกติเส้นชีวิตคือเส้นนี้เส้นชีวิตเนี่ยเส้นนี้นี่คือเส้นสมองเนี่ย

เพราะไม่งั้นไม่งั้นก็คือตามดวงแล้วไม่ว่าตุ่นจะคบกับใคร
ในช่วงที่เกิดเรื่องก็จะเกิดเรื่องนี้ อยู่แล้วถูกต้อง
และถ้าเกิดใช้ชีวิตร่วมกันก็จะมีเหตุเพศภัย
มันจะต้องแบบไปไปมาไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดเวลา
เพราะว่าเป็นช่วงต่างคนก็ต่างมีช่วงที่เขาทำงาน
จะต้องออกไปคอนเสิร์ ตร้องเพ ค่ะออกไป ค่ะ
ตัดสินใจนานไหมคะที่เราคบหาดูใจกันแล้วก็จะมาใช้ชีวิตร่วมกัน
ก็ไม่ถึงกับนานมากนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณนึง
แล้วก็เริ่มคุยกันแล้วก็ตุ่นบอกก่อนเลยค่ะ
ตั้งแต่ตอนเริ่มคบเลยค่ะว่าตุ่นอายุเยอะแล้วนะตุ่นอยากมีลูก
จริงจัง เรา จริงจัง อืม จริงจังค่ะตุนจริงจังตุนซีเรียส
ตุ่นบอกว่าตุ่นตุ่นโค้งสุดท้ายของตุ่นแล้วอะ
เพราะว่าโอเคความรักครั้งก่อนของตูนมันผิดหวังมา มามาก อืม
แล้วตุ่นก็รู้สึกว่าแต่ยังไงเนี่ยตุ่นรู้สึกว่าตุ่นอยากมีลูก
ตุลก็เลยคุยกันก็โชคดีที่ตั้มก็ชอบเด็ก
เขาก็บอกว่าเขาชอบเด็กเขาก็อยากมีลูกเหมือนกัน
อะงั้นเรามาวางแผนมีลูกกัน แล้วก็หลังจากนั้นขอแต่งงาน
พอคุกเข่าขอแต่งงานปุ๊บอีกเดือนหนึ่งท้องเลยค่ะ

ตอนแรก กะว่าจะจัดงานแต่งงาน ตอนที่ ที่เราเริ่มที่จะแต่งงาน กัน ค่ะ
แต่สุดท้ายก็มาจัดงานแต่งงานตอนลูกคน ที่ สอง คนที่ สองค่ะ
เพราะว่าช่วงลูกคนแรกท้องอยู่เนี่ยประกวด

หลายคนเตือนแล้วว่าด้วยอายุ ด้วยทุกสิ่งทุกอย่างมี คนเตือนไหม

ก็มีบ้างค่ะแต่ว่าก็จะเตือนไม่ทันแล้วอะค่ะ

แต่ก็มีผู้ใหญ่บางด้านก็บอกเหมือนกันว่า
เดี๋ยววันหนึ่งถ้าเกิดว่าผู้ชายเขาเริ่มโตขึ้น
ส่วนเราเริ่มแก่ลงแล้วจะใช้ชีวิตยังไง
วันนั้นก็ตอบตอบผู้ใหญ่ไปว่า

สุดท้ายแล้วตุ่นเข้าใจอยู่เหมือนกันว่าความรักแบบสามีภรรยา
บางทีเราก็บังคับเขาไม่ได้เราก็ไม่รู้หรอกว่าอนาคตจะเป็นยังไง
แต่ณวันนั้นเราได้มีลูกกับคนที่เรารัก
แล้วก็ในที่สุดเราก็ได้ลูกเป็นของขวัญที่วิเศษที่สุด
อย่างน้อยอะ เราก็ตอบลูกได้ว่า ลูกเป็นเด็กที่เกิดจากความรัก
เพราะฉะนั้นถ้างั้นพ่อหมอดูซิว่าถ้าเป็นเรื่องของความรัก
สำหรับตัวตุ่นเองนะโดยส่วนตัวความรักจะเป็นแบบนี้ตลอดไป
หรือความรักจะดีขึ้นตอนไหนไหม
ถ้าวันหนึ่งเจอคนที่ถูกใจคนที่ใช่เราควรจะตัดสินใจยังไง
มีอย่างเดียวเลยที่ผมบอกแล้วมันยังไม่หนีสมการอีกข้อหนึ่ง
แก่ผ่านการมีครอบครัวมาแล้ว ถ้าเจอคนคนนั้นแล้วอบอุ่น

นั้นน่ะใช่เลยเพราะไอ้ที่โจทย์ที่เลือกไอ้เด็กเนี่ยมันผิดแล้วไง
เพราะในดวงมันมีแก่เลยกับมีครอบครัวมาแล้ว แล้วเขาจบไปแล้วนะต้องดูให้ดี ค่ะ
กับเด็กเลย ไอ้ที่เด็กเลยเนี่ยมันผิดไงที่เลือก
ก็ที่เลือกเด็กเลยเนี่ยเพราะว่ากลัวว่าจะไปแจ็คพอต
ไปเป็นไอ้คนที่แก่แล้วไปเป็นเมียน้อยใคร ก็เลยไม่เลือก

คือมันก็มีบ้างค่ะแต่เราไม่แน่ใจไงคะ
หรืออะไรหรือเปล่าแล้วเราก็ ถูกที่ถูกเวลาตอนไหน
ก็ไม่รู้ไงคะเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นคนที่แบบ
เหมือนมีกำแพงที่จะจะไม่อยากจะยุ่ง
มองความรักต่อไปยังไง

ทุกวันนี้ก็ยังมองอยู่ว่าความรักก็ยังคง
ยังเป็นสิ่งที่ดียังเป็นสิ่งที่สวยงาม
แต่ว่าความรักมันอาจจะไม่ใช่ความรักแบบ
หนุ่มสาวที่หวือหวาอีกต่อไป

ไม่ได้มองเรื่องความรักเป็นลบใช่ไหม

อาจจะผิดที่ผิดเวลาอย่าง

เขามีคือมีเงินเท่าไหร่ก็คือเก็บไว้ให้ลูก เป็นยังไงบ้างฮะพฤติกรรมของเขา ค่ะ ค่ะค่ะก็ก็
คือเขาจะมีข้อดีคือเขาไม่คิดเรื่องเงิน
เขาก็จะให้เราเป็นคน ดูแลให้ดูแลให้

เวลาเขาหาเงินมาให้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่
ที่แล้ว ที่เปลี่ยนไป แบบอย่างรวดเร็วเลย ค่ะก็เพิ่งไม่

คุณไปรู้ได้ไงว่ามีบุคคลที่สามเกิดขึ้นมา

ถามว่ามีโอกาสจะกลับมาดีกันไหม